ให้ดูภาพนะฮะบรรยากาศในพื้นที่ต่าง

นี่นะคะมีอยู่ที่กรุงเทพนะคะ

โอ้โห เห็นภาพบรรยากาศด้านหลังนักข่าวของเราไหมคะ

วันนี้เรียบร้อยสวยเชียว ค่ะ
คุณบอมอภิวัตอยู่หนองคาย

ข้าวสารทำไมคึกคักขนาดเนี้ยพี่อุ๋ย

แต่หลายคนบอกไม่รู้จะห้ามยังไง
คือภาพรวมก็เหมือนกับว่าสบคกับรัฐบาลบอกว่า

รดน้ำดำหัวพบปะผู้หลักผู้ใหญ่

ใช่แต่ละจังหวัดก็แล้วแต่สบคของแต่ละจังหวัดไง
คืออย่างข้าวสารที่คุณปียชาติคงถิ่นอยู่เนี่ย พอสบคประกาศออกมาอย่างนี้นะ ค่ะ

งานสงการปีนี้ แต่ถ้าใครจะมาเล่นนงเล่นน้ำอะไรกันเขาก็ห้ามกันไม่ได้นะ ใช่ผู้ประกอบการบอกไม่จัด

อีกหลายพื้นที่ด้วยนะครับท่านผู้ชมอยู่ที่ไหนเป็นอย่างไรกันบ้าง

โดยเฉพาะเรื่องการเล่นน้ำสาดน้ำในพื้นที่ของท่านเป็นอย่างไรกันบ้าง

คุณปิยชาติคงถิ่นนะครับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
อยู่ที่ถนนเข้าสารนะครับเชิญครับรายงานสดเข้ามาครับ
เรายอมรับนะครับว่าบรรยากาศสงกรานต์ที่ถนนข้าวสารนั้นเป็นไปอย่างคึกคักนะครับ
มีนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากครับ
แล้วก็มีการเล่นสาดน้ำกันนะครับ
แม้ว่าทางกรทมเองจะระบุนะครับว่าขอความร่วมมือไม่ให้เล่นสาดน้ำนะครับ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

รายนะครับเข้าร่วมประชุมแล้วก็ เป็นแนวทางเดียวกันก็คือว่า
ให้อยู่เฉพาะในร้านเปิดร้านนะครับแต่ว่าจะเห็นว่าบรรยากาศสงกรานต์
ครั้งนี้นะครับก็ยากที่จะควบคุมนะครับ นายวสันต์บุญหมื่นเวย
ผู้ในการเขตพระนครนะครับบอกกับทีมข่าวว่า มีร้านมีสถาน
ประกอบการฝ่าฝืนนะครับ ไปแล้ว สิบเก้า รายนะครับ แล้วก็จะมี
โทษปรับนะครับ เริ่มแรกก็จะ หกพัน บาทนะครับถ้าครั้งที่สอง
ก็ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทและครั้งที่สามนั้น สองหมื่น บาทนะครับ
หากฝ่าฝืนอีกก็จะต้องส่งฟ้องศาลนะครับ นายวสันต์บอกว่าก็เข้าใจ
ผู้ประกอบการนะครับก็อยากให้เซ็น
กิจนั้นเดินหน้านะครับแต่ว่าก็
อยากให้ดำเนินการตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงผู้ในการเขตพระนครกันครับ

ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับแจ้งมาแล้วตามที่ประกาศกรุงเทพมหานครบอกนะครับ
ตามข้อกำหนดต่างๆนะครับถ้าจัดเนี่ย
แต่ถ้าในล่วงเวลาที่เขาดำเนินการหลังหกโมงเย็นไปแล้วก็คง ดื่มในร้านนะครับ
ดูแลกันในร้านรอบเวลานั้นเราขอขอความร่วมมือนะครับ
ส่วนใหญ่ผมมาที่นี่กับทีมงานของผมไม่จะเป็นเจ้าที่ของเทศกิจตำรวจทหารเจ้าที่อพปรเจ้าที่ของตำรวจท่องเที่ยว
ก็จะมาลงพื้นที่ตอนหกโมงเย็นทุกวันนะครับมีการตักเตือน
แล้วก็ห้าทุ่มจะมีการฝ่าฝืนที่เราตามประกาศกรุงเทพมหานครก็ดำเนินการเปรียบเทียบปรับและปรับเนื้อสิบเก้ารายไปแล้วนะครับครับ
ตอนนี้ก็เงียบเลยฮะเราขอความร่วมมือก็ให้ความร่วมมืออย่างดีเพราะเรา เหมือนกับเราทำงานมาตลอดนะฮะ
เรามีการตักเตือนตลอดแล้วก็ย้ำตลอดนะครับ
ก็คงต้องคงไม่ว่ากันเล็กน้อยก็คงเห็นใจเขานะฮะนะครับอยากจะให้การค้าไปด้วย
แต่ว่า ถ้าเลยเถยไปเราก็ต้องเข้าไปกองคับการไปขอร้องขอความร่วมมือครับผมครับ
คุณผู้ชมครับจะเห็นนะครับว่ายิ่งบรรยากาศมืดค่ำลงไปทุกทีนะครับ และ
ท่องเที่ยวนะครับก็ยิ่งมีจำนวนมากขึ้นนะครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่เองนะครับก็ได้ มา ชี้แจงนะครับแล้วก็ขอความร่วมมือเมื่อสักครู่นี้อีกรอบหนึ่งนะครับ
แต่ก็อย่างที่เห็นครับว่าก็ยากที่จะควบคุมนะครับว่าห้ามเล่นน้ำสงกรานนะครับ
เพราะว่าแต่ละคนนั้นนะครับก็เริ่มทยอยออกมานอกแนวก็คือบริเวณถนนนะครับ
แต่อย่างไรก็ตามนะครับเจ้าหน้าที่เองนะครับก็ ระบุนะครับว่าในคืนนี้นะครับ
ร้านสถานประกอบการต่างๆนะครับจะต้องหยุดนะครับไม่ให้ค้าขายไม่ให้ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ภายในห้าทุ่มนะครับ
ทางเขตบอกว่าคืนนี้เปิดร้านกันได้แค่ห้าทุ่ม
ค่ะแล้วก็จังหวะที่คุณปิยชาติไปสัมภาษณ์ท่านผอเขตมันคือตอนเย็น

ท่านผอเขตบอกว่าก็ขอความร่วมมือ
ผู้ประกอบการก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี

คือในมุมของธุรกิจเศรษฐกิจเนี่ย

หรือว่ารัฐบาลหรือว่าทางเขตอะไรก็แล้วแต่เนี่ย

แต่มุมที่เขาห่วงก็คือเรื่องของโควิด

จะโอ้โหหลังสงการมันจะกลับมาแพร่ระบาดอะไรยังไงไหม
แล้วเหมือนที่คุณปิยชาติรายงานว่าก่อนจะเข้าถนนเข้าสาร
ก็มีการเขียนเอาไว้ว่าจำกัดจำนวนคน

แต่มันมันจะได้ไหมล่ะใช่ไหมอ่าบางทีบางที
บางที่เนี่ยเขากำหนดว่าถ้าจะเล่นน้ำเนี่ย
แต่คนไปเล่นน้ำเขาจะใส่หรือเปล่า

จะพาไปดูที่ภาคใต้ที่อ่าวนางจังหวัดกระบี่ค่ะ
คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราอยู่ที่นั่นนะคะ

ค่ะ
คุณภาคภูมิคุณเขมสอนครับพาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศที่อ่าวนางจังหวัดกระบี
ซึ่งตอนนี้นะครับเวลาสิบเก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาที
ใกล้แล้วนะครับกับคอนเสิร์ตอ่าวนางบีดเฟสติวัล

จะมีทั้งนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะครับ
ทยอยเข้ามาร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก
ซึ่งทางจังหวัดได้เน้นย้ำถึงมาตรการความปลอดภัยของทั้งนักท่องเที่ยว
รวมถึงผู้ประกอบการด้วยครับ
สำหรับการจัดงานอ่าวนางบีดเฟสติวัล
ที่จัดขึ้นภายใต้แนวคิดกระบี่ชายหาดแห่งสีสัน
ที่นักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสสีสันความสวยงามแห่งกระบี

รวมถึงร่วมสนุกกับการรับชมความบันเทิงเต็มรูปแบบ
ไปกับการแสดงคอนเสิร์ตริมหาดนะครับ
เหล่าดีเจและศิลปินชั้นนำของเมืองไทย
อาทิเช่นแว่นใหญ่อุ๋ยบูดาเบสคุณตู่พบทร
โดยการจัดงานในครั้งนี้ทางนายกสมาคมนักธุรกิจ
การท่องเที่ยวของจังหวัดกระบีนะครับได้เปิดเผยว่า
การจัดงานในครั้งนี้นะครับจะต้องอยู่ภายใต้มาตรการของรัฐ
ซึ่งจะไม่มีการ ซึ่งจะไม่มีการจัดกิจกรรมสาดน้ำสงกรานต์นะครับ
ส่วนผู้ประกอบการรวมถึงเจ้าหน้าที่ทุกคน
ซึ่งจะต้องตรวจและแสดงผลก่อนถึงเวลางานสองชั่วโมงนะครับ
ส่วนนักท่องเที่ยวที่มาร่วมงานจะต้องผ่านด่านคัดกอง
และที่สำคัญนะครับจะต้องโชว์ผลวัคซีน

จะต้องมีผลวัคซีนครบสองเข็มขึ้นไปครับผม

สามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้ถึง ห้าพัน คนด้วยกันนะครับ
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ได้มีการแบ่งพื้นที่
เพื่อให้นักท่องเที่ยวเว้นระยะห่างตามมาตรการของรัฐครับ
โดยกลุ่มนักท่องเที่ยวจากกรุงเทพมหานคร
ที่ได้เข้ามาร่วมงานคอนเสิร์ตในครั้งนี้
ได้เปิดเผยกับทีมข่าวนะครับว่า
ปีนี้เป็นปีแรกตั้งแต่มีการระบาดของเชื้อโควิดสิบเก้า
ทางครอบครัวนะครับได้มีการออกมาเที่ยวต่างจังหวัด
ในช่วงเทศกาลสงกรานนะครับ
เพราะปกติจะมาเที่ยวต่างจังหวัดทุกปีอยู่แล้ว

ทุกคนอยู่ภายใต้มาตรการของรัฐ
คือการฉีดวัคซีนครบสามเข็ม

ตอนแรกตั้งใจจะมาเที่ยวเพียงแค่ทะเล
แต่พอทราบว่าที่กระบี่มีคอนเสิร์ตด้วยนะครับ

กับการมาเที่ยววันสงกรานในครั้งนี้ครับ
ได้มาปลดปล่อยที่ทะเลกระบี่นี่แหละครับ
แล้ววันนี้มาพอมาเห็นงานตื่นตาตื่นใจยังไงบ้างครับ ก็ก็ดีครับ ข่าวมาบ้างก็เลยอยากจะมาแหละครับ อ่างานงานนี้ครับตัวเราเองนะครับมีการป้องกันตัวยังไงบ้าง ใส่แมสอะครับ
ผม ตัวผมก็ได้รับวัคซีนเข็มสามแล้ว อ่าได้ได้เข็ม
สามเรียบร้อยแล้วอ่าครับ
ตัวผมก็ได้รับวัคซีนเข็มสามครับ
ส่วนตัวก็จะล้างมือใส่แมสตลอด

สำหรับอยู่กันชิดอ่าอันนี้คือมาครอบครัวด้วย

ครับ ก็ถือว่าเป็นโบนัสไป

จะเริ่มมีการเปิดพิธีในเวลาสิบเก้านาฬิกา
โดยมีทางผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่มาเป็นประธานในพิธีนะครับ

และไฮไลท์สำคัญก็คือช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกานะครับ
ศิลปินชั้นนำของเมืองไทยจะเริ่มขึ้นแสดง
โดยคอนเสิร์ตครั้งนี้จะจบในเวลาเที่ยงคืนครับ
คุณผู้ชมครับณตอนนี้จะเห็นเวทีด้านหลังของผม

ซึ่งตอนนี้ใกล้จะเข้างานเปิดพิธีแล้วนะครับ

แล้วก็จะมีการแสดงคอนเสิร์ตกันเกิดขึ้นครับ
อันนี้คือความเคลื่อนไหวล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่ครับ

รายงานสดจากอ่าวนางจังหวัดกระบี่ครับ
ค่ะขอบคุณคุณจิรายุทธ์ด้วยนะคะ
คือหนึ่งคุณผู้ชมเป็นห่วงเรื่องของสถานการณ์โควิดสิบเก้า
คุณผู้ชมสงสัยว่าทำไมจังหวัดฉันจัดไม่ได้
ทำไมบางจังหวัดจัดงานได้บางจังหวัดจัดไม่ได้

ก็สอบคอชุดใหญ่หรือรัฐบาลบอกว่าแล้วแต่
ว่าแต่ละจังหวัดจะมีมาตรการยังไงให้พิจารณากันเอง
อย่างน้องคายน้องคายนี่เขาให้จัดได้นะ
แต่คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราอยู่ที่หนองคาย
ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นแบบไหนอย่างไร
บรรยากาศสงครานตลอดทั้งวันเป็นยังไง

บรรยากาศแห่งความสุขในช่วงเทศกาลสงกราน
ห่างหายออกจากหัวใจคนไทย
ไปตั้งแต่ที่โควิดสิบเก้าเข้ามาแพร่ระบาด

ทางรัฐบาลก็ได้มีการประกาศ

ก็ได้กลับมาจัดงานสุดยิ่งใหญ่อีกครั้ง
หลังจากที่ได้หยุดไปนานสามปี
นั่นก็คืองานตรุษสงกรานแห่หลวงพ่อพระสัยรอบเมืองนะครับ
ในปีนี้ก็มีการปรับมาตรการเพื่อความปลอดภัย
นั่นก็คือเปลี่ยนจากการส่งน้ำ
เป็นการโปรยดอกไม้เพื่อสักการะองค์หลวงพ่อแทน
แล้วก็มีพี่น้องประชาชนที่มีจิตศรัทธา
เดินทางเข้ามาร่วมงานกันอย่างเนื่องแน่น
ตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงณขณะนี้ครับ
ที่วัดโพชัยพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย
เทศกาลสุดยิ่งใหญ่อีกครั้งนะครับ
หลังจากที่ห่างหายไปนานสามปี
ไฮไลท์จะอยู่ที่ขบวนแห่หลวงพ่อพระสัย
ที่มีประชาชนชาวหนองคายหลายพันคน
เข้ามาร่วมพิธีเป็นประจำทุกๆปีนะครับ โดยเมื่อเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้ ก็ได้มีการอัญเชิญหลวงพ่อขึ้นราช
ชรสแล้วก็แห่รอบเมืองขบวนได้เคลื่อนกลับมาที่วัดอีกครั้งนะครับเจ้าหน้าที่ก็ได้อัญเชิญหลวงพ่อประดิษฐานบนพระอุโบสถ
เพื่อให้พี่น้องประชาชนเดินทางมาส่งน้ำขอพร

ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายและเจ้าคณะจังหวัดหนองคาย
ได้นำพุทธศาสนิกชนนะครับอัญเชิญหลวงพ่อพระสัย
ลงจากพระอุโบสถแห่รอบพระอุโบสถก่อนสามรอบ
ก่อนที่จะอันเชิญขึ้นราชรสแล้วก็แห่รอบเมือง
ให้พี่น้องประชาชนได้มาชมบารมีขององค์หลวงพ่อ
โดยในปีนี้ได้ปรับรูปแบบใช้วิธีการโปรยดอกไม้ระหว่างทาง
ให้โปรยดอกไม้แทนการส่งน้ำนะครับ
แล้วก็มีพี่น้องประชาชนที่มาร่วมงานเนี่ย

วันนี้ผมได้มีการพูดคุยกับผู้ที่มาร่วมงาน
บอกกับทีมข่าวว่าตื่นเต้นแล้วก็ดีใจ
ที่กิจกรรมในการ แห่องค์หลวงพ่อพระสัยได้กลับมาจัดขึ้นอีกครั้งนะครับ
แล้วก็ถึงแม้ปีนี้จะไม่ได้มีการสาดน้ำหรือว่าปะแป้งแบบปีก่อน
แต่ตนก็ได้ดีใจที่มาสืบสารประเพณีอันดีงามของไทยในจังหวัดหนองคายนะครับ
รับว่าก็ยังคงกลัวในเรื่องการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
แต่ด้วยแรงศรัทธาที่มีต่อหลวงพ่อ
จึงขอเข้าร่วมงานแต่ก็จะระมัดระวังตัวเองให้ดีครับ
ดีใจมากที่งานประเพณีหลวงพ่อพระสัยได้กลับมาทำวันนี้
ครับ เห็นว่าเทศกาลประเพณีหลวงพ่อพระไสยเนี่ยได้หยุดไปประมาณกี่ปีนะพี่?
ประมาณสามปีที่ไม่ได้เปิดสงฆ์พาศัย

ปีนี้ได้กลับมาจัดอีกครั้ง
ก็โควิด สิบเก้า ก็คงยังยังถือว่าสูงอยู่
ตัวพี่เองมีความกังวลหรือว่ามีความกลัวในในเรื่องนี้ไหมครับ อ๋อ ก็กลัวเหมือน
ก็กลัวอยู่แต่เราก็ต้องรักษา
ใส่หน้ากากแล้วก็ห่างแล้วก็ฉีดยาง
ค่ะ ครับผมมามาเดินทางมาสักการะมาบูชาหลวงพ่อทุกปีครับ

เพราะว่าเราเป็นคนชาวหนองคายโดยกำเนิด

ก็จะเป็นการแห่องค์หลวงพ่อรอบหมู่บ้าน
ที่ได้จัดขึ้นไปแล้วและในเวลา ยี่สิบนาฬิกาจะมีการจัดกิจกรรมเวียนเทียน
รอบองค์พระธาตุอรหันต์และเวียนเทียนรอบพระพลาที่ประดิษฐาน
โดยการเว้นระยะห่างและก็จัดคิวให้ประชาชนเข้าส่งน้ำ
โดยจำกัดจำนวนที่เหมาะสมกับสถานการณ์
ส่วนกิจกรรมอื่นที่เคยจัดขึ้นทุกปีเช่นมหรสบรื่นเริง
ในปีนี้งดทุกกิจกรรมยกเว้นมีหนังกลางแปลงที่ฉายให้ดูตลอดทั้งคืนครับ
พี่น้องประชาชนชาวหนองคายและในจังหวัดใกล้เคียง
สามารถเดินทางเข้ามาร่วมกิจกรรมส่งน้ำพระหลวงพ่อพระสัยนี้ได้

ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่สิบแปดเมษายนนี้
ตั้งแต่เวลาเจ็ดนาฬิกาถึงยี่สิบเอ็ดนาฬิกา
เดี๋ยวในตอนนี้ผมขอไปส่งน้ำแล้วก็ขออวยพรให้พี่น้องที่ดูไทยรัฐนิวโชว์ทุกคน
มีแต่ความสุขความเจริญตลอดปีตลอดไปขอบคุณครับ

เท่ากับว่าที่หนองคายเนี่ยงดงานรื่นเริงมหรสบงดสาดน้ำ
แต่ว่าทำบุญส่งน้ำพระแบบนี้แล้วก็ทำบุญกันในวัดอย่างนี้ได้
ไปดูกันที่จังหวัดน่านกันบ้างนะคะ
คือที่จังหวัดน่านเนี่ยค่ะก็มีการจัดงานจะคล้ายกัน
ก็คือจะเป็นลักษณะของวิถีไทย แล้วก็อยู่ภายใต้ประเพณีไทย ครับ
ของเราสวยมากวันนี้ อ่าเดี๋ยวไปติดตามจากคุณระวีการค่ะ วันนี้สวยมาก
ที่ถนนคนเดินขวงเมืองน่านกันเป็นจำนวนมากนะคะซึ่งเป็นแลนด์มาร์คสำคัญค่ะ
บรรยากาศด้านหลังของดิฉันคุณผู้ชมจะเห็นภาพบรรยากาศโดยรวมเลยนะคะ
จะเห็นว่าชาวเมืองน่านนะคะต่างสวมเสื้อผ้าลายดอก
รวมไปถึงชุดพื้นเมืองนะคะยังมาท่องเที่ยวบริเวณถนนคนเดิน
บริเวณด้านหน้าลานวัดภูมินนะคะซึ่งจัดเป็นสถานที่ให้ประชาชนได้นั่งฟังเพลงพื้นเมือง
รวมไปถึงเพลงร่วมสมัยนะคะแล้วก็มีการนั่งรับประทานอาหารแบบขันโตก
ล้านนานะคะเดี๋ยวเราลองไปพูดคุยกับชาวเมืองน่านกันสักคนหนึ่งนะคะว่า
วันนี้ทำไมถึงเดินทางมาที่นี่นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอออยากขอสัมภาษณ์นิดนึง ครับผม
ค่ะว่าทำไมวันนี้วันสงกรานต์วันแรกของเมืองน่านมาท่องเที่ยวที่นี่คะ อ่า อ่า
เป็นคนเมืองน่านอยู่แล้วครับทำงานอยู่ต่างจังหวัดก็เลยกลับมาบ้านครับ
มันเป็นประเพณีขึ้นปีใหม่ของเมืองน่านนะครับของคนล้านนาอย่างนี้ครับ
ก็จะเป็นวันที่รวมครอบครัวรวมญาติอย่างนี้ครับก็เลยกลับมาเที่ยวที่น่านครับ
แล้วที่มาที่นี่เพราะว่ายังไงคะ อ่าเพราะว่า อ่าที่นี่ครับผม
มันจะเป็นการจัด ที่นั่งขันโตกนะครับเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้มาทานอาหาร
มานั่งเที่ยวมานั่งชมบรรยากาศของเมืองน่านยามกลางคืนครับ ครับ แล้วกลัวโควิดไหมคะช่วงนี้ ต้องระวัง อ่า
สถานการณ์โควิดก็ค่อนข้างที่จะต้องระมัดระวังตัวครับ
แต่ว่ามาตรการที่นี่ก็ดีมากนะครับมีเจ้าหน้าที่คอยตรวจอุณหภูมินะครับ
ล้างมืออะไรให้อย่างเงี้ยครับ แล้วคิดถึงบรรยากาศสาดน้ำไหมคะ ก็ถามว่าการสาดน้ำ
ก็ปกติสมัยเด็กก็เล่นกันอยู่แล้วทุกครั้งครับแต่ว่า
พอมันมีโควิดเข้ามานะครับเป็นมาตรการของทางภาครัฐ
เราก็ต้องทำตามภาครัฐที่เขาสั่งไว้
ขอให้แฟนไทยรัฐนิวโชว์นะครับ

แล้วก็ป้องกันโควิดอย่างดีนะครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ส่วนบรรยากาศที่วัดสวนตานนะคะ

ก็มีการประกวดเต้นบาสโลปนะคะซึ่งเป็นการเต้นพื้นเมืองนะคะ
ที่เป็นเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งนะคะของชาวเมืองน่านนั่นเองนะคะ
ก็มีการเดินทางมาจากหลายจังหวัดค่ะทั้งในจังหวัดนั่นเอง
รวมไปถึงจังหวัดใกล้เคียงนะคะถือว่าการแสดงชุดนี้
ก็เป็นที่ดึงดูดแล้วก็สร้างความสนใจให้กับชาวน่านพอสมควรค่ะ
ส่วนบรรยากาศที่วัดพระธาตุแช่แห้งอีกหนึ่งวัด
ซึ่งเป็นวัดศักดิ์สิทธิ์ของเมืองน่านนะคะตลอดทั้งวันที่ผ่านมา
ก็ยังคงมีประชาชนและนักท่องเที่ยวทยอยเดินทางมาไหว้พระธาตุแช่แห้งนะคะ
ทำบุญเนื่องในวันสงการปีใหม่ไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันอย่างต่อเนื่อง
แม้ว่าวันแรกวันนี้นะคะตลอดทั้งวันจะมีอากาศร้อนก็ตาม
แต่ชาวเมืองน่านนะคะก็ยังเดินทางมาทำบุญค่ะ
ซึ่งพิธีสำคัญนะคะก็คือพิธีปักตุงนะคะรวมไปถึงการผูกสายสินสะดอกเคราะห์
แล้วก็การบูชาตุงสิบสองราศีเสริมดวงชะตาค่ะ
คุณผู้ชมค่ะและนี่นะคะก็คือความสวยงามนะคะแล้วก็บรรยากาศในพื้นที่ของเทศบาลเมืองน่านนะคะ
แม้ว่าวันนี้นะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะมาตรการของเมืองน่านก็ยังคงงดสาดน้ำนะคะ
แต่ว่าก็ยังมีประชาชนชาวเมืองน่านนะคะที่ยังออกมาท่องเที่ยว
แล้วก็มาเยี่ยมชมบรรยากาศสัมผัสบรรยากาศความเป็น ล้านนานะคะแบบดั้งเดิม

นี่คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นภายในเขตเทศบาลเมืองน่านค่ะ
ระวิการแก้วิจิตรายงานจากจังหวัดน่านค่ะ